เอาไม่เหมือนว่าสาวไทยนะบ้านเราพักนี้
นี่ก็หน้าร้อนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว มันเริ่มร้อนแล้ว

สาวหลายคนถึงมีการโชว์เรือนร่างอวดหุ่นแซ่บบิกินี่

ยกให้เลยค่ะดาราสาววีเจจานัทธาวีรนุช
แท็กทีมเกิลแก๊งกันไปรับลมทะเลที่ภูเก็ต
พร้อมกับเซตภาพโชว์หุ่นเป๊ะผิวขาวจั๊วรัวในอินสตราแกรมเลยนะคะ
ทริปนี้ค่ะทวีคูณความฮอตไปด้วยสองดาราสาวรุ่นน้อง
ปายสีตางแล้วก็ยิปซีคีรติค่ะ
ก็มีดีกรีความฮอตไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนั่นเองค่ะ

เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ดูแลรูปร่างของเธอแล้วก็ชุดออกกำลังกายด้วย

เอาไปดูกันต่อที่ไซส์ใหญ่ดีกว่า
ไซส์ใหญ่ด้วยแพทย์ อ๋อตกใจ

งานนี้คลื่นลมอาจไม่สงบแล้วล่ะ
เพราะว่าความฮอตทะลุประหลอดของเธอกับบิกินี่ตัวเล็กจิ๋วนะฮะ
ซึ่งก็เชื่อได้เลยค่ะว่าลูกมะพร้าวในมือเธอนั้น
ไม่ได้ช่วยดึงสายตาให้คุณผู้ชมไปมองอย่างอื่นแน่นอน

เออไม่ได้มองหรอกลูกกลายเป็นสามลูกรวมกันเลยตอนนั้น

แต่ที่ต้องยอมซีโรราบนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลข
ของแท้เลยหลีกทางให้อดีตนางเอกคนสวย
แอนซีเรียมจ้ากลับมาแล้วนะคะ
แม้ว่าอายุอนามในปีนี้คุณทายเล่นซีเท่าไหร่ดี

ค่ะ ให้ซูมกันดีนะครับเพราะว่าเรือนร่างนี่ยังสุดแสน
ยังไงก็ไม่มีความติดมันมาเลยไม่มีเซลลูไลท์เลยอะ
ลีนทั้งตัวนะคะช่วงขาเธอเนี่ยบ้านท้ายเนี่ยสาวยังอายเลยคุณ
แน่นอนกำลังจะกลับมากำลังจะมีผลงานละคร
ให้แฟนได้ชมกันแฟนก็ติดตามผลงานเธอแล้วกันค่ะ